อะไรมาสมนาเขาเรียกสมนาคุณลูกค้าบ้างอะ เออ ใช่ร้านเรามันเหงามากเลยนะ
นี่บางทีแบบหาอะไรโชว์เพื่อเรียกลูกค้า
ใช่ไหมเหมือนเวลาเขาไปออกงานเงี้ย
เหมือนกับจัดงานอีเวนต์นะเหรอ อ่า อีเวนต์

ฉันอยากให้เจ๊แบบว่าติดต่อโชว์อะไรแบบ

ฉันอยากแบบให้เจ๊ติดต่อโชว์อะไรมาโชว์หน้าร้านเรา

นี่ไหมล่ะโชว์ฝนธนสุนทรไหมเอามาร้องเพลง

ไม่ใช่แต่โอ้ยโชว์ผลสุนทรสุนทรสงสารไก่

ขนพึบเลย ขนรับสุนทรไม่ไหวหรอกแพง เอ
เขาว่ามาทีตั้งสี่ห้าแสนน่ะ โอ้โห

กี้ศรีธัญญาเห็นเขาบอก อุ้ย เจ๊เจ๊

โดนพม่าเขาไหม้ทั้งโรงแรมเลย

เอ๊

ลิงสอนเหมือนหมาเลยนะ อ้าว

เออ ทำไมอย่างนี้เหมือนอะ มาซื้ออะไร

โห นี่พี่ได้ฮิปโปด้วยเหรอ

มาโชว์ลิงมาโชว์ลิง โชว์ลิงโชว์ลิง อะไรนะ เอาเดี๋ยวพูดใต้เดี๋ยวพูดอะไรผมงงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ มาโชว์สลิง คนที่ไหนอะ โชว์ลิงโชว์ลิง โชว์ลิงเป็นหัวหน้าคณะละครสัตว์ อ๋อละครสัตว์ มึงดิ ละครสัตว์ละครสัตว์ ละครลิง อ๋อละครสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไม่ออกอันไหนลิงอันไหนเจ้าของเนี่ย อันนี้ลิงอันนี้ลิง ให้นั่นเป็นลิงต้องแต่งเยอะ
แต่ถ้ามึงเล่นเป็นลิงนี่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยอะ

กัน พอมีกัน มึงออกไปขอนแก่นได้

มากเลย เล่นซะ

เอาดิ ไม่ห้ามปล่อยให้คุยกับมันอยู่ได้

เฉพาะพูดธรรมดาคงก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว

อย่าเอาเก้าอี้ไว้ตรงนั้นเดี๋ยวลิงก็ปีนหรอก

ละใครสักกันสนุกกูละมึง
กระโดดขึ้นนี่กระโดดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม

โชว์มาเยอะ โชว์มาเยอะ อะไรนะ แต่เขาเขาดูแบบ

กลับมากลับมา ปลาโลมาลิงเต้นปลาโลมา
เออเออเออเออเออ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เออ เออ เฮ้ย

อยู่ด้วยกัน

ฮะตีลังกา โอ้ย ไอ้ตัวนู้นเหมือน

เออ

อย่าให้เสียชื่อ เฮ้ย ได้เหรอ ได้เหรอ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย

หนึ่งสองสาม
ลิงตอบช้า

ครู เฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาทางนี้มาทางนี้ เ
นี่ นี่แต่ง เหมือนเนาะ
เล่นเป็นคนไม่ค่อยดีเล่นเป็นสัตว์น่ะดี
ตบมือตบมือตบมือ

สอง สาม
นี่นี่นี่

เข้า
อ๋อพอบอกพอบอก
เออ
อ๋อ
เขาบอกหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลิงยืนเหมือนคนแล้ววะ อะไรเมื่อกี้อะไรฮะ

โมโหโมโหโมโห โมโห อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนลิง

เหนื่อยมาแล้วมันเหนื่อยมาแล้ว ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมดีทำไมดี พ่อจะมีกรงไหมกรง

เนี่ยติ๊ก
เฮ้ย โมโห

แล้วก็ตีตีลังกาม้วนอีกอะสองรอบ
จริงเหรอ เฮ้ย จริง

มึงก็หั่นลิงเป็นท่อนๆเลย

แล้วมีวงล้อให้ปั่นเล่นด้วย ดีเลย

มันเข้าไปอยู่ได้นี่ไงมีประตูด้วย

เน่เน่ เน่ โอ้โห

ม นี่ นี่ใส่นี่ปั๊บนี่

น่ากิน ชอบชอบ

มาหลายปี อ๋อ ก็เป็นออกแนวยิมนาสติกนี่แหละ ใช่ ฮะ เรียนอะไรฮะ เฮ้ย เฮ้ย

ผ่านข้อนี้ได้หรือเปล่า